มีชายคลุมคลั่งคนหนึ่งค่ะในมือ

แล้วก็พยายามที่จะไล่ทำร้ายประชาชนแถวนั้น

มีตำรวจพาครอบครัวไปกินข้าวพอดี
เป็นตำรวจไซเบอร์นะคะก็เลยไปช่วยเหลือ
และต้องบอกว่าพลเมืองดีน่ารักทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นรายเดอร์ส่งอาหารชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า
รปภวินจอยอไปช่วยกันหมดเลย
จับผู้ก่อเหตุที่เป็นชายคลั่งคนนี้ได้ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเขามาช่วยเขามาช่วยเขามาช่วยเขามาช่วยเขาไม่ได้มาทำอะไร น้ำว่ามีน้ำกินเลย
น้ำให้เขากินหน่อยพี่ ใจเย็นอยู่เฉย

มันก็โดนตะวัดมีดโดนมือเมื่อกี้ที่ไล่กันมาเนี่ย
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้นะคะก็คลุ้มคลั่งถือมีด
พยายามจะเข้ามาทำร้ายประชาชนที่อยู่แถวเมืองทองธานี
ชาวบ้านก็ไปกินข้าวกันอยู่แถวนั้น
เห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยกันระงับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายโมงค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาคลุ้มคลั่งแล้วก็ตะโกนโหกเวกโวยวาย
แล้วก็ถือมีดไปขู่คนนั้นทีคนนี้ที
ไปขอกินข้าวจากชาวบ้านไปขอกินข้าวจากร้านค้าต่าง

แล้วมีบางช่วงชายคลั่งคนนี้เอามีดจี้ที่หน้าอกตัวเอง
โวยวายโวยวายตลอดเวลาพยายามจะดักรถที่ขับผ่านแถวนั้นด้วย

จ่าสิบตำรวจชาตินักรบสุคนธวัฒน์ผู้บังคับหมู่กลุ่มงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์
ชื่อเท่มากจ่าสิบตำรวจชาตินักรบ โอ้โห
เห็นเหตุการณ์พอดีหยุดรถไปช่วยระงับเหตุเลยนะคะ
แล้วก็บอกให้ภรรยาโทรแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า และสายด่วน หนึ่งเก้า
ทางจ่าสิบตำรวจชาตินักรบก็เดินตามชายคลั่ง
แล้วก็มีพลเมืองดีอย่างที่มิ้วบอกว่ามาช่วยกันเยอะมาก
ชาวบ้านรายเดอร์ส่งอาหารวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
รอปภของเมืองทองมาช่วยกันหมดเลย
ตำรวจสายตรวจสพปากเกร็ดก็มา
ทีนี้ค่ะพอชายคลั่งไปถึงจุดที่คนอยู่เยอะ
จ่าสิบตำรวจชาตินักรบรวบตัวเลย
รวบตัวเอาไว้ได้ก็ชุลมุนเล็กน้อยแต่รวบตัวได้นะคะ
จ่าสิบตำรวจชาตินักรบท่านก็บาดเจ็บนิดหน่อยที่นิ้วโป้ง
โดนมีดของคนร้ายแล้วก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะคือถูกทำร้ายไปเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์นี้ต้องยกความดีความชอบให้พลเมืองดีทุกคน ครับ
ที่ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครเจ็บหนัก
ไม่ได้มีใครถึงขั้นเสียชีวิตหรืออะไร
ทีนี้ค่ะผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรม
ทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา
ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบตำรวจชาตินักรบใช่ไหมคะ
ก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ค่ะก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายรัชตะ
หรือในนกอายุสี่สิบเอ็ดจริงแล้วเป็นรอปภประจำอาคาร
เป็นรอปภนะคุณผู้ชมหลังก่อเหตุตรวจปัสสาวะอ้าวสีม่วง
มีสารเสพติด นายรัชตะก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า
คุณผู้ชมคะฟังแล้วน่าตกใจมากคือทำงานเป็นรอปภนะ
แต่เสพยาบ้าทุกวัน วันละ สามถึงสี่ เม็ด ทุกวันวันละ สามถึงสี่ เม็ด โอ้โห
หลอนและคลุ้มคลั่งค่ะก็เลยโดนข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยก็ควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดี
แล้วก็ทางพลตำรวจโทวรวัตรก็เลยชื่นชมจ่าสิบตำรวจชาตินักรบนะคะ
เห็นเหตุการณ์แล้วไม่นิ่งเฉยถึงแม้ว่าจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับภรรยาอะไรแบบนี้
ก็มีจิตวิญญาณความเป็นตำรวจเข้าไปช่วยระงับเหตุและจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
คือขอบคุณที่ไม่ปล่อยผ่านก็ทำให้ระงับเหตุได้แล้วก็ไม่เกิดอันตรายต่อประชาชนแถวนั้นมากไปกว่านี้
และขอบคุณพลเมืองดีทุกคนด้วยนะคะ